ทุกท่านคุณผู้ชมด้วยกลับมาติดตามเรื่องของคน

วิ่งลงจากรถหลบหนีตำรวจสุดท้าย
ไปถูกรถชนจนเสียชีวิตนะครับ

เป็นเรื่องที่บอกว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณริมถนนบรมราชชนนานีนะครับ
ฝั่งขาออกช่วงของทางลงคู่ขนานลอยฟ้านะครับ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพนายสินสุขโคศิษฐิตอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นพนักงานเช็คสต๊อกของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งครับ
มีบาดแผลแตกที่ศีรษะแขนหักผิดรูป
ส่วนทางด้านของฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะ

สอบสวนทางด้านของนางสรรญาจารุวัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตก็ให้การแบบนี้บอกว่า
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนรวมสิบคน
นั่งรถยนต์กระบะคันนี้ไปเที่ยวสวนน้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม
แล้วก็มีการนั่งกินดื่มสุรากันบ้างก่อนที่เดินทางกลับนะฮะ
พอขับรถมามาพบด่านตรวจของเจ้าหน้าที่
จากนั้นถูกเรียกตรวจค้นแล้วก็สุ่มตรวจปัสสาวะ
คนที่นั่งมาในรถทุกคนนะฮะระหว่างที่รอผลเนี่ย
จู่นายสินสุขเนี่ยวิ่งออกมาจากรถวิ่งออกมาจากด่านนะครับ
แล้วก็วิ่งข้ามถนนบรมราชชนนานีไป
ก่อนจะถูกรถยนต์ที่วิ่งมาซึ่งเขามองไม่เห็นหรอกนะฮะมันมืดด้วย
ประมวลอายุสามสิบแปดปีเป็นผู้ขับขี่ก็
ชนอย่างแรงสุดท้ายก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เรื่องต้นก็มีการแจ้งข้อหานายธนยศ
ส่วนสาเหตุที่ผู้ตายวิ่งหนีด่านต้องรอผลการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ซึ่งเป็นไปได้ว่าผู้เสียชีวิตนั้นกลัวความผิด
หลังถูกตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนั่นเอง
นะครับ ก็ยังไม่เข้าสู่ช่วงเทศกาล

พรุ่งนี้ถึงจะเริ่มต้นนะครับ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อย
แต่อุบัติเหตุเกิดขึ้นต่อเนื่อง
ก่อนที่จะถึงเวลา เจ็ด วันอันตรายนะครับ